เดินถือมีดไปตามพื้นที่ต่าง
ถ้าคุณบังเอิญเผลอไปสบตาเขานิดนึงนะ

วันนี้ตำรวจต้องไปบุกจับอะค่ะแล้วดูสภาพตอนจับนะคะ
มึงเอาใช่ไหม เคลียร์ตัวเด็กเมื่อกี้บอกตัวตัว ลุม โอ้โหรอจับกู แม่มึงไม่มีแผลเลย ลุมลุม อย่างนี้ต้องลุมเขารอจับมึงอะ กูรู้มึงเก่งมือมีดเหรอ กูเนี่ยแทงมาแน่ เดี๋ยวก่อน มาไม่ไปแล้วรอบนี้ ไปทำไมไปทำไม

แล้วก็มีกล้องวงจรปิดร่วมด้วยเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
คนก่อเหตุอะที่เราขึ้นซับเป็นสีเหลืองอะนะครับ
เนี่ยชื่อต้อมอ้วนนะคะอายุสามสิบเจ็ดปี
ขี่รถจักรยานเข้ามาในซอยสุโขทัยเก้า

ลักษณะเหมือนคนเมายาบ้าค่ะหวาดระแวง

แล้วเอามีดที่พกติดตัวจี้คอคนที่มองหน้า
ไล่ตั้งแต่หน้าซอยคือตั้งแต่ลูกจ้างร้านสะดวกซื้อยันคนแก่ค่ะ
ถึงกลางซอยไปเจอกับนางยุพินวัยเจ็ดสิบสี่ปียืนอยู่หน้าบ้าน
เขายืนของเขาดีตั้มอ้วนเดินไปบอกมองหน้าทำไม
แล้วก็ลงจากรถเอามีดไปจี้คอเลย
ลูกชายของคุณยายุพินคือนายพินศักดิ์กับนายภัยทูล
ก็รีบตามมาช่วยนะมีทหารอีกสี่นายด้วยนะ
ที่ถูกแจ้งให้มาช่วยระงับเหตุไม่ให้ทำร้ายคนแก่ค่ะ
นี่ขนาดหกต่อหนึ่งนะคุณหกต่อหนึ่งที่ว่าเป็นชายชะกันสอง
เป็นทหารสี่ สู้ตั้มอ้วนไม่ไหวอะ โอ้โห
เขาคลั่งมากนะเนี่ย หนักมากค่ะ
ตั้มอ้วนหวาดระแวงหนักทีนี้ชุนละมุนปรีเข้าไป
ฟันนายภัยทูลที่เป็นลูกของคุณยายุพินโดนไหล่ซ้าย
แผลชะกันเสียเลือดมากนะคะเย็บไปห้าสิบเข็ม
นายพิงศักดิ์ลูกชายอีกคนโดนฟันที่ไหล่ขวาค่ะ
ส่วนตั้มอ้วนหรือนายเรวัตเนี่ย หนีไปแล้วค่ะ
ตั้มอ้วนหนีไปเรียบร้อยแล้วนะคะเรวัตทองรอดอายุสามสิบเจ็ดปี
ตำรวจสอนอดุสิตได้รับแจ้งเหตุได้เข้าระงับเหตุ
ก็เลยเร่งล่าตัวจนเมื่อเช้าจับตัวได้
พาไปดำเนินคดีน่าแปลกมาก

ไม่ขัดขืนเลยหมดฤทธิ์แล้วค่ะ
คือจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าตั้มอ้วนเป็นวินมอเตอร์ไซค์
แต่พฤติกรรมคือพกยาติดตัวเสพตลอดเลย

ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยชกต่อยคน
แล้วก็มีการแบบว่าติดโค้งติดคุกไปแล้วพอออกมาเนี่ย

นี่ก็โดนข้อหาเสพยานะคะส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายตำรวจบอกว่า
ชาวบ้านเริ่มก่อนถ้าต้องแจ้งต้องแจ้งสองฝ่าย
ครับ ก็ต้องควบคุมความสงบให้ได้ครับ ไม่งั้นชาวบ้านอยู่อย่างหวาดระแวงนะครับ ใช่ค่ะ